จริงแล้วอยากจะอัปเดตกันตั้งแต่เมื่อคืนนี้ เลยคุณผู้ชมค่ะโอ้ย ค่ะคุณ
เมื่อฮั่นอิสริยะนักร้องเอวพลิ้วเขาออกมาโพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวกับแคปชั่นใต้ภาพว่า

ซึ่งเป็นรูปคู่กับสาวจียอนคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นแฟนกัน
คือเล่นประกาศกลางอินสตาแกรมเลยว่าขอเลื่อนสถานะสาวคนสนิทอย่างจียอน
ให้ขยับอัพเลเวลมาเป็นแฟนอย่างเป็นทางการ
ชนิดที่ทำเอาเขินม้วนกับประโยคสั้นที่ว่าเป็นแฟนกันนะคะ
ซึ่งก็ทำเอาเพื่อนสนิทในวงการบันเทิงแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวกันคึกโครมนะคะ
เป็นอันว่าปิดจ๊อปสถานะคู่รักปากแข็งเป็นคู่เลิฟหวานออกสื่อได้แล้วนะคะ
คือเอาจริงคุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้นะเมื่อไหร่ก็ตามที่สื่อเนี่ยไปถามทั้งฮั่น
ถามทั้งจียอนก็มักจะได้คำตอบแบบไม่เต็มปากไม่เต็มคำ
อย่างไปถามจียอนจียอนก็บอกว่าก็ตามนั้นแหละค่ะ
ค่อยไปถามฝ่ายชายด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่คือแบบว่าก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่ก็ไม่ได้ยอมรับแบบเต็มปากเต็มคำ
ซึ่งเมื่อวานนี้เขาได้มีการลงวันที่เอาไว้
พร้อมกับแคปชั่นใต้ภาพว่าเป็นแฟนกันนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการประกาศผ่านสื่อโซเชียลอย่างเป็นทางการครั้งแรก
ว่าทั้งคู่เนี่ยเลื่อนสถานะมาตอนนี้เป็นแฟนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใครหลายคนที่ลุ้นให้ทั้งคู่เป็นแฟนกันจริงเนี่ย
ตอนนี้สบายใจหายห่วงได้แล้วนะคะเพราะว่าเขาเป็นแฟนกันแล้วนะคะ
สงสัยจะเลิกดีนะเมื่อวานคนเลยเปิดตัวกันซะเลยนะคะ